คุณผู้ชมเนี่ยไปหาอะไรอร่อยทาน

ในช่วงตลอดกินของเราวันนี้นะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวั ดไปเลยไปเลย

ราชบุรีมีอะไรดีคะ

คุณจะกินโอ่งเหรอ?
ไม่ใช่โอ่งมังกรแต่บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัด
แต่ของดีของเด็ดก็คือร้านนี้ที่ผมจะพาไป
เขาบอกว่าถ้าไปที่ราชบุรีแล้ว

เรามาอยู่กันที่อำเภอดำเนินสะดวก

กับช่องเก็บของอเนกประสงค์
ซึ่งเหมาะกับนักเดินทางตลอดกิน

มีช่องอเนกประสงค์ที่เก็บของได้เยอะ

มันถูกใจผมจริง
เดินทางมาถึงที่นี่แน่นอนความอิ่มอร่อยของเรา
จะไปกันที่ร้านขึ้นชื่อแห่งนี้นะครับ

สวนอาหารขวัญดำเนิน
ขึ้นชื่อลือชาในย่านนี้เลยล่ะครับ

เขาว่ากันว่าที่อำเภอดำเนินสะดวก

พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสด
ที่นี่เขาติดไทยรัฐทีวีกันงอมแงม

โอเค

มีครับมีแอปมดดำมีพวกนั้นอะ

เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านสวนอาหารขวัญดำเนินแล้ว
ผมว่าพาคุณผู้ชมเข้าไปข้างในเลยดีกว่านะครับนี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่

และก่อนที่เราจะเข้าไปล้วงลึกถึงความอร่อยนะครับ
ผมก็แวะชิมพิซซ่าจากทางร้านสักหน่อยครับ
พิซซ่าเนี่ยไม่ได้กินฟรีนะเขาขายครับ
เป็นอีกหนึ่งเมนูใหม่ของที่นี่โดยเชฟคนนี้เลย
มิสเตอร์ทิม import สูตรโดยตรงมาจากอเมริกาแท้เลยนะครับ
เป็นพิซซ่าสไตล์โฮเมดแป้งสดใหม่ทุกวัน
เห็นไหมล่ะหน้าตาดูดีน่ากินมากเลยล่ะครับคุณผู้ชม

เอาล่ะ พิซซ่านี่แค่ออเดิฟแต่ข้างในยังมีอีกเพียบ
คุณแม่ไปกันดีกว่า ตามผมมาเลยครับ ไปครับคุณแม่ครับ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
โอ้โหคุณผู้ชมดูดิอาหารวางเต็มไปหมดเลย
งั้นเรามาไล่เรียงแต่ละเมนูกันดีกว่า
เมนูที่ดังมากก็คือเมนูนี้

หมูย่างอบน้ำพึ่ง
ช่วยเล่าสูตรเด็ดเคล็ดลับสักนิดหนึ่งให้ได้ฟังหน่อยฮะ
ก็ต้องเอาหมูสันคอเนี่ยค่ะ
หมักไว้หนึ่งคืนแล้วก็มาย่างด้วยเตาถ่าน

นี่ขนาดใส่เฟสชิลคุณเชื่อไหมยังได้กลิ่นเลย
แล้วยิ่งถอดออกมาโอ้โหมันยิ่งหอมมาใหญ่

ชิ้นใหญ่แบบนี้เอามาติดมาอีกชิ้นก็ได้
นี่สองชิ้นเลยครับราดด้วยน้ำจิ้มนี่
น้ำจิ้มยังอยู่ตรงนี้แบบนี้โอ้
กินแล้วนะ ว้าว อืม
คือจะบอกว่าหมูย่างอบน้ำพึ่งเนี่ยอร่อยนะ
มีความหอมจากการที่ไปย่าง
ฟืนแล้ว กินไปพร้อมกับน้ำจิ้มนี้นะ
มันจะตัดรสกันพอดีพอคุณราดน้ำจิ้มทานไปพร้อมกับชิ้นหมูที่แบบว่านิ่มนุ่ม

เมนูต่อไปต้องนี่เลยแกงเลี่ยง
แกงเลี่ยงของเราเห็นบอกว่าเป็นสูตรโบราณด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือไม่ใส่กะทิแล้วก็มีปลาป่นนะ
นะฮะแล้วก็กุ้งแล้วก็ผักในสวนเนี่ยค่ะ
เนี่ยผักในสวนที่บอกว่าต้องมาจากในสวนเพราะมันปลอดสาร

ขึ้นมาอุ้ยมันเข้มข้นนะ
เอาล่ะ ตักมาแบบนี้โอ้โหแกงเลียงเขานี่
สมุนไพรเพียบจริงนะ

นี่เมนูต่อไปหลนปูหลนปูนี่กินได้นะ
แต่ถ้าปูหล่นกินไม่ได้เพราะอะไร
ปูมันหล่นแล้วปูมันหล่นแล้วปูมันหล่นแล้ว
ไม่ได้กินบ้าบอ

เนื้อปูเป็นก้อนแบบนี้คุณผู้ชมครับ
เอา คนคักเลยนะตักมาก่อน
นี่ตักมาแบบนี้ อืม อืม

โอ้โหเนื้อปูเต็มล้วนครบรสชาติหวานมัน
ทานพร้อมผักสดที่ทางร้านจัดมาถูกใจมากเลยล่ะครับ
และนอกจากนี้ยังมีเมนูยำส้มโอ
ที่เป็นสูตรเฉพาะแบบโบราณหวานมันจากกะทิ
ตัดด้วยรสหวานอมเปรี้ยวของส้มโอประจำถิ่น
แถมบวกด้วยสมุนไพรที่ยกกันมาทั้งสวน
อร่อยครบรสสุขภาพดีแน่นอน
และยังไม่หมดยังมีเมนูปลาย่างที่ได้รสสัมผัสที่แปลกแตกต่าง
หนังปลาทูกรอบแถมมีความหอมปลายของเตาถ่านที่ใช้ย่าง
อร่อยอย่าบอกใครเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ

อย่างแรกอย่างแรกหมูของเราหมูย่างของเราจานนี้เท่าไหร่
จานละร้อยห้าสิบ ต่อมา

มีถ้วยเล็กสองร้อยถ้วยใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สามร้อยบาท

สี่สิบบาท สี่สิบค่ะใหญ่ ๆ ก็ห้าสิบค่ะ
ประมาณตัวละสี่สิบถึงห้าสิบบาท

และการเดินทางมาร้านขวัญดำเนินก็ไม่ยากนะครับ
จากจังหวัดราชบุรีให้ใช้ถนนทางหลวงหมายเลขสามสอง
ตรงไปอำเภอดำเนินสะดวกประมาณสิบสองกิโลเมตร
ก็จะถึงแยกไฟแดงทางเข้าตลาดน้ำดำเนินสะดวก
ให้เรากลับรถตรงแยกและเดินทางตรงไปอีกประมาณสักห้าสิบเมตร
ก็จะเห็นร้านอาหารขวัญดำเนินอยู่ทางซ้ายมือแล้วล่ะครับ

แล้วส่วนใหญ่จะพาครอบครัวมาทานที่นี่ครับ
รสชาติก็ดีอร่อยดีมากเลยครับ

และแน่นอนครับคุณผู้ชมครับตามธรรมเนียมของช่วงตลอดกิน

มอบให้กับแม่เล็กคนสวยของเราในวันนี้เลยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ
สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander
พาคุณผู้ชมไปที่ไหนติดตามกันให้ได้นะ
ส่วนในวันนี้กับร้านนี้ต้องบอกเลยว่า
อร่อยจริงเด็ดมาก

คุณชนะคุณการันตีคุณ confirm แล้ว
ว่าอร่อยอร่อยจนไม่เหลือกลับมาเลยเหรอ?

อยู่ราชบุรีนี่เอง ใกล้
ไม่ไกลเลยคุณผู้ชมเดินทางแป๊บเดียวได้ทาน